คุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งเรื่องอุทาหรณ์ครับ
คงจะเล่นนานไปหน่อยคือเวลาเล่นเอาทรัพย์สินวางที่

โทรศัพท์มือถือกุญแจรถแล้วเผลอหลับไปครับ
โจรเข้าไปเห็นว่าอ้าวคนเล่นก็หลับ
เอามือถือกับกุญแจรถวางอยู่ก็ขโมยสิครับ

เออได้ทั้งมือถือแล้วได้รถไปด้วย
แต่ว่าโชคดีอย่างหนึ่งคือเขามีกล้องวงจรปิดเอามาแล้วครับ

ร้านเกมในซอยสามสิบกันยาอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมาครับ
ผู้ชายคนนี้ผอมสูงสวมเสื้อด้านในสีม่วง
แล้วก็มีเสื้อกันหนาวสีน้ำตาลทับอยู่ใส่กางเกงยีน

มีแมสปิดบังใบหน้าสะพายกระเป๋ามา
เดินเข้าไปในร้านเกม

แล้วก็ออกมาจากร้านเกมทดลอง

นะฮะแล้วเขาใช้เวลาอยู่สักสิบห้านาที
จึงไปพบว่าเป็นรถคันไหนแล้วก็ขี่ออกไป

ก็ไม่ได้ดูว่าเป็นมืออาชีพใช่ไหม
นี่อ้าวนี่เจอแล้วคันนี้อ้าวไปแล้วฮะ

ทางด้านของผู้เสียหายเขาบอกว่า
วันที่เกิดเหตุลูกชายเขาอายุสิบหกนัดเพื่อนไปร้านเกม
ก็เลยให้ยืมรถจักรยานยนต์ของน้าสาวอีกคนหนึ่งไป
โดยระหว่างที่เล่นเกมอันนี้ลูกบอกนะเผลอหลับครับ
หลับอยู่ในร้านเกมแต่วางกุญแจรถกับโทรศัพท์มือถือไว้ที่บนโต๊ะ

พอตื่นมาเอ้ามือถือกับกุญแจหายไปแล้ว
ตกใจรีบออกจากร้านมาดูอ้าวรถก็หายไปด้วย
ก็เลยไปขอดูกล้องวงจรปิดคือบอกลูกชายมาบอกแม่ก่อน
แม่ก็ไปแล้วก็ขอดูกล้องวงจรปิดแล้วก็เห็นภาพอย่างที่เราเห็นไป
ก็เลยเอาหลักฐานไปแจ้งความที่ตำรวจสพเมืองนครราชศรีมา
เธอเนี่ยอยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้ เพราะว่าเห็นชัดเจนว่าพฤติกรรมเป็นอย่างไร
หน้าเห็นครึ่งหนึ่งแต่ว่าพอจะมองออกว่าเป็นใคร
โดยที่ กุญแจก็ไม่ได้เห็นนะฮะเพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นด้วย
ต้องมาเป็นหนี้เป็นสินเพราะคนร้ายคนนี้แหละ
แล้วมือถือของลูกชายก็โดนขโมยไปด้วยนะครับ